อีกแล้วนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์ไม่ได้เกรงกลัวโควิดเลยนะคะ
มีชาวบ้านไปบอกผู้การปฐุมพลตำรวจตรีทยุทธมายราชนะคะ
มารยาทค่ะเป็นผู้การจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
บอกว่าท่านเนี่ยพี่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่บึงคำพล้อยลำลูกกาปฐุมธานี
มันมีการตั้งวงเล่นการพนันกันนะ
สุดท้ายพอลงพื้นที่ไปเอ้าจริงด้วยค่ะ
นำโดยพลตำรวจตรีชยุทธมารยาทเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
นำกำลังบุคคลการลักลอบเล่นการพนันภายในร้านอาหารตรงนี้
ชื่อว่าร้านอาหารอู๊ดลำลูกกานะคะที่บึงคำพร้อยลำลูกกาปฐุมธานี
พอไปถึงค่ะนี่ค่ะหน้าจอยแบบนี้นะคะ
พบนักพนันกำลังนั่งล้อมวงเล่นการพนันกำถั่วแหม่มันทุกเม็ดเลยนะคะ
สามารถจับกลุ่มนักพนันชายหญิงรวมสิบสองคนพร้อมกับของกลาง
จานฝาครอบแล้วก็ไม้กวาดสิบเจ็ดอันลูกเต๋าสิบห้าชุด
ตารางแต้มพนันกำถั่ว หนึ่งถึงสี่ แล้วก็เงินสด สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
รวมทั้งบินค่าเครื่องดื่มค่าอาหารจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ
จากการสอบสวนนายเทิดพันธ์ก้อนนาคเป็นผู้จดทะเบียนเป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็นางสาวอัชราโสรินอายุสามสิบแปดปีคนนี้เป็นเจ้ามือนะคะ
พอสอบถามเสร็จปุ๊บก็เลยควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย
ลักลอบเล่นการพนันกำถั่วที่ร้านอาหารแห่งนี้เนี่ยจริงนะ
ลักลอบเล่นการพนันมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เลยส่งลูกน้องเนี่ยไปหาข่าวนะฮะ
ทีนี้เอาล่ะพอมั่นใจแล้วว่าใช่แน่
ลักลอบเล่นการพนันก็เลยลงพื้นที่จับกลุ่มทันทีนะคะ
เพราะกลัวเรื่องของโควิดระบาด
สถานที่อื่นที่มีการลักลอบเล่นการพนันตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงอยู่นะคะย้ำว่าตำรวจเองเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
เนื่องจากว่าการปรับปรามการลักลอบเล่นการพนัน
เป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วก็นโยบายของสตชด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วก็กำชับให้ ลูกน้อง กวาดล้างบ่อนการพนัน